คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของสายนายคุณผู้ชม สายนาย ค่ะ
ที่มีข่าวว่านางเอกร้อยล้านนางเอกร้อยล้านเนี่ยเป็นใคร
ที่สั่งซื้อสายนายล็อตเดียวของกับแอมเนี่ย
ก็มีคนทายไปคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นแต่ว่าในที่สุดในที่สุด
นางเอกร้อยล้านคือคุณไอซ์ปรีชยา นะครับคุณผู้ชมครับ
เอ่อ เออมีมีหลายเรื่องอะ หลายเรื่อง อืมนี่แหละครับคุณแม่บังออนพงธนานิกรนะครับ
แม่ของนางสาวไอซ์ปรีชยายอมรับว่า ไอซ์เนี่ยซื้อสายนายจริง
โดยสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา หนึ่งขวดครับค่ะ
ราคาขวดละสามพันนะครับของมาส่งวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน
ส่วนที่สั่งซื้อมาเพราะต้องการจะกำจัดสัตว์มีพิษหลังกำแพงบ้าน
ค่ะนะฮะที่มันซุดมันซุดเป็นโพรงอะ
แล้วงูเอยอะไรเอ่ยมันเลื้อยเข้าไปอยู่ไง
นี่ไง พี่เบิร์ดดูดิงูอะเลื้อยเข้าไปอยู่ในบ้านตรงกองผ้าเนี่ยเห็นไหมเข้าไปกัดหมาตายอะ เนี่ยฮะ
โหนี่ถ้ามองไม่ดีนะเรียบร้อยเลย โอ้ตัวใหญ่มากนะ เออมองไม่เห็นเลย
แม่ของน้องไอซ์นะส่งคลิปมาให้ดูนะ
ทั้งคลิปตัวเงินตัวทองที่อยู่หน้าบ้านแล้วหมาไล่เห่า
กับเนี่ยภาพนี้ว่างูอะมันเลื้อยเข้ามาในบ้านนี่นี่อันนี้อันนี้แม่บอกว่าเห็นไหมอะบ้านแม่มีมาแบบนี้เลย ครับ
ก็นี่แหละหมาก็ตายไปแล้วแมวตัวโปรดก็ตายไปแล้วนะครับ
ยังไม่รวมถึงตะขาบแมงป่องสัตว์มีพิษอื่น
คุณไอซ์ไปหาข้อมูลในออนไลน์ว่าไม่สามารถกำจัดไอ้พวกนี้ได้ทำยังไง
แม่ของไอซ์ก็ส่งคลิปหลักฐานนะครับมาให้ทีมข่าวดู
ว่านี่เห็นไหมไอ้สัตว์ต่างมันเข้าบ้านแม่
แต่หลังจากมีข่าวแอมออกมาไอซ์ก็ยังไม่กล้าแกะขวดสารดังกล่าวใช้นะครับ
แล้วก็ให้คุณแม่เนี่ยเอาไปมอบให้ตำรวจสนบางเขนแล้วลงบันทึกประจำวันไว้
และอธิบายเหตุผลที่สั่งซื้อมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์
ยืนยันลูกสาวไม่ได้เอาต้องการมาไว้ใช้ผิดวิธีหรือทำร้ายใครนะครับ
วันจันทร์ที่จะถึงนี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่านะครับจะเรียกตัวไอซ์เนี่ยนะครับแม่ชี้แจงแบบนี้
คือไอซ์พร้อมจะให้ปากคำกับตำรวจแต่ขอก่อน
ตอนนี้ขอรักษาโควิดก่อนเป็นครั้งที่สี่แล้ว
แล้วเห็นบอกว่ารอบนี้หนักด้วยนะพี่เบิร์ต ไอเป็นเลือด
ใช่ นะครับแม่บอกแบบนั้น
ก็เลยจะอยากให้ลูกสาวหายป่วยก่อนได้ไหม
แล้วย้ำกับผู้สื่อข่าวว่าเจตนาของลูกสาวคือเอามาไล่
สัตว์มีพิษหรือสัตว์เลื้อยคลานที่บุกบ้านคุณแม่
แม่บ่ แม่มา ไม่มี เจตนาอื่นแอบแฝงครับ
นี่ไงแม่ก็ออกมาบอกแล้วเพราะว่าคุณไอซ์ปรีชยาเนี่ยนะคะ
นางเอกหนังร้อยล้านที่ว่านี่ไปดูข้อมูลมา
ทำรายได้สามร้อยสามสิบล้าน สุดยอด
จุดหนึ่งมันทำให้เห็นว่าสารสายนายมันซื้อง่ายเหลือเกินนะ
แล้วมีคนมารีวิวรีวิวว่าส่วนนิดเดียวเจอเลยสั่งซื้อได้เลย
ก็นี่ไงด้วยความที่ถ้าเกิดว่าต้องนำเข้ามาเกินหนึ่งตัน
ถึงจะต้องมีการทำหนังสือแจ้ง
แต่อันนี้มันก็เลยไม่รู้ว่าเป็นช่องว่างหรือเปล่า
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอนะ
รอสาวไอซ์ปรีชยาเนี่ยมาชี้แจงกับเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งก่อนนะคะ